ที่สวนส้มโอดีกว่า เพราะว่าสวนส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ที่นี่ไม่ได้อยู่อัมพวาอยู่แม่กลองแต่เกษตรกรชาวใต้เขาปลูกสร้างรายได้อย่างดี

ส้มโอพันธุ์อะไรนะพันธุ์ขาวใหญ่เหรอ ชอบจังเลย
ขาวใหญ่คุณชนะชอบอยู่แล้วขาวใหญ่อะ
นี่มันบักส้มโอ โอ้นี่มันบักส้มโอ
ขาวมากใหญ่มากเอ๊ะจะบอกว่าเขียวมากดีกว่า

ทีมงานของเรานะคะลงพื้นที่ไปเลยนะคะคุณกิติพรมขจรเกษตรกรสวนส้มโอ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูน
เขาใช้พื้นที่หนึ่งไร่ของเขาเนี่ยนะปลูกส้มโอพันขาวใหญ่
โดยขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งค่ะคุณ
และตอนนี้ส้มโอที่คุณกิติปลูก
ก็เริ่มให้ผลผลิตแบบที่เห็นแล้ว

ส้มโอพันขาวใหญ่จุดเด่นก็คือผลโตอยู่แล้ว

ใช่ไหมเขายิ่งชื่อกิติยิ่งคุ้นใหญ่เลย
คุณกิติคะส้มโอที่นี่ขาวนะคะใหญ่นะคะ
เดี๋ยวก็ไปกันตอนสี่ทุ่มหรอก

รสชาติจะหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย

คุณชนะชอบขาวอมชมพู สีดีสี

เม็ดน้อยอันนี้ข้อดีของส้มโอ
เม็ดปกติเม็ดเล็กและน้อยเห็นไหม
จะบอกว่าขาวอวบอมชมพูแล้วยังร่อนอีกเหรอ
แกะง่ายอะ น้ำหนักใจมากแต่ว่าไม่แฉะมากจนเกินไป รับประทานแล้วเขาบอกว่ามันชุ่มคอ โอ้ดีจังเลยอะ
ซึ่งแต่ละลูกเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าถึงสอง กิโลกรัมเลยนะคะ
ขายลูกละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แต่ถ้าหากว่าแกะเนื้อขายอย่างเดียวอะค่ะก็อยู่ที่แพ็คละ ยี่สิบ บาทถึง สี่สิบ บาท
ไม่ได้ขายเนื้อแกะนะคะอันนี้แกะเนื้อขายนะคะ
หมายถึงแกะส้มโอออกมาแล้วแพ็คขาย ยังไงครับ คุณกิติคะ คุณกิติไม่ใช้สารเคมีใดๆดูแลส้มโอหรือว่าเรียกได้ว่าส้มโอปลอดสารพิษนั่นเอง
คือคุณกิติเขาบอกว่าเขาจะเน้นการห่อผลส้มโอเพื่อป้องกันแมลงมาเจาะกินส้มโอของเขาเนี่ยจะให้ผลผลิตต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยลูก
ใหญ่ต้นเยอะเลยนะคะส้มโอของเขาเนี่ยให้ผลผลิตเยอะมากแบบนี้เขาก็จะเก็บขายให้ลูกค้าเก็บไปขายที่บ้านบ้าง
แล้วก็ทำให้เขามีรายได้จากการขายส้มโอเฉลี่ยเนี่ยนะต้นละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว
โอ้โหถ้าต้นละหมื่นมีกี่ต้นเนี่ย เยอะเยอะอยู่ต้นนึงอะเขาปลูกไร่หนึ่ง ต้นหนึ่งได้ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยลูก
นั่น เออดีดีน่าสนใจนะ เล่น ไปปลูกส้มโอบ้างดีกว่า

จะได้แบบว่ารวยแบบพี่กิติเขาไง